โอนตังไปให้มันตรวจสอบเป็นแสน

เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นกับพระเพิ่มศักดิ์โส
โสวนากุลพระลูกวัดที่วัดทองคุ้ง

พระท่านไปแจ้งความที่สพอ่างทอง
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ตำรวจฟังเลยนะคุณนัทธนัน
อัตมาน่ะโดนซะแล้ว อาตมาก็ตามข่าวอยู่แต่ก็ไม่คิดว่าจะโดนอ้าว
คือมีเจ้าหน้าที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์โทรมานะ
คุยไปคุยมาสักพักนึงมันกลายเป็นเรื่องต้องแจ้งความเรื่องการรับพัสดุ

แล้วมิจฉาชีพมันก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวจะแจ้งความแทนให้
แล้วโอนมาให้คุยกับผู้กำกับที่สพศรีราชา
พอมาถึงผู้กำกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นผู้กำกับก็พูดแบบนี้ว่า
พระเพิ่มศักดิ์เนี่ยนะมีคดีเกี่ยวกับการฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติด
มีการโอนตังเข้าไปในบัญชีเนี่ยสองล้านเดี๋ยวจะขอตรวจสอบบัญชีของพระ
พระท่านก็เอ้าจะเอายังไงดีอะ
เขาบอกว่าเป็นตำรวจเขาจะขอตรวจสอบบัญชีของอัตมา
คุยกันทางไลน์คุยกันทางโทรศัพท์อยู่สามชั่วโมง
คุณนัทธนันคุณผู้ชมสุดท้ายพระท่านน่ะนะโอนเงินไปให้
โอนไปจากบัญชีของพระท่านสองบัญชีรวมแล้วเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท
ทีนี้มารู้ทีหลังไงมันไม่มีแบบนี้อยู่แล้ว
จะมาตรวจสอบเส้นทางการเงินอะไรเดี๋ยวจะโอนเงินคืนให้
มันไม่มีนะคุณผู้ชมพอพระท่านรู้ว่าโดนหลอก
ก็เลยมาแจ้งความให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวมิจฉาชีพ
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์มาดำเนินคดีด้วยนะคะ
เตือนกันอยู่ตลอดเลยนะกรณีนี้คุณผู้ชมอย่าตกเป็นเหยื่อนะคะ